จากละครเรื่องพรมลิขิตคุณผู้ชมค่ะ

รอบนี้ไม่มีไก่ก็เลยถามว่าไก่อยู่ไหนอะ

เขาน่าแชล่มได้เลื่อนมาเป็นบ่าวคนสนิทพ่อฤทธิ์ลูกชายของฝาแฝดพี่หมื่นอีกที
เรียกว่าจะผ่านมากี่ปีหรือเป็นภาคไหน
หนุ่มคนนี้นะคะก็ได้ประกบกับพี่โป๊ตลอดเลย
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยบอกว่าดีใจมากที่ทุกคนเนี่ยยังรัก ยังรักพรหมลิขิต
คือหน้าเด๋อพอกันเลย สมัยนั้นอะเออ สมัยบุพเพ เออนะคะเพราะเนี่ย
เดออย่างนี้คือผ่านมาห้าปีแล้วไอ้จ้อยก็แก่ขึ้นแล้วนะคะ
แต่ทุกคนก็ยังคิดถึงไอ้จ้อยอยู่ตลอดเลยเขาก็ดีใจแหละ
แต่ก็มีเรื่องนี้ที่ทำให้แบบไอ้จ้อยของเราเนี่ยนะบ่นปวดหัวเป็นที่สุดเลย
เพราะว่าแฟนชอบถามถึงเจ้าไก่ชน

ซึ่งในภาคก่อนจะเห็นไอ้จ้อยเนี่ยอุ้มติดตัวไปตลอดมาไหนไปไหนไปด้วยกันตลอด
ไอ้จ้อยนะหรือหนุ่มมดเนี่ยเขาบอกว่าภาคนี้พรมลิขิตก็มีเหมือนกัน
จะโผล่มาตอนไหนยังไงยังไงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก

พรหมลิขิตไก่เราอยู่ไหนเอ่ย ผม
กิจไก่เราตกไปเป็นของลูกเจ้านายแล้วครับเป็นของคุณฤทธิ์
แล้วมันจะมีฉากเราอุ้มไก่อีกไหมคะ ก็มี
มีเรื่อยนะครับก็พยายามจะอุ้มให้มากที่สุดในละครนะครับ
เพราะว่ารู้ว่าทุกคนต้องถามถึงมันแน่
เฮ้ยจ้อยนี่หว่าไก่อยู่ไหน
ฉันชอบ อย่าถึงขั้นลองอาหารไก่เลยนะจ๊ะพระคุณ ไก่เต็มไปหมดเลย
แซวอยู่ว่าห้าปีนะไอ้ไก่ตัวที่แล้วลงหม้อไปยัง
อร่อย คุณผู้ชม